นอกจากผลเอกประยุทธ์แล้วนะครับที่มาร่วมประชุม
ก็มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีด้วย

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณให้สัมภาษณ์ไหมครับ
ให้สัมภาษณ์นะครับในคราวนี้นะฮะ
ก็นักข่าวก็พยายามถามนะท่าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
ท่านมองยังไงบ้าง ท่านคิดยังไงบ้างนะ ครับ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้พูดถึงเหตุปะทะกันบอกว่า
เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เสียใจกับผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคน
และอยากให้ชุมนุมโดยสันติลดอารมณ์ลงมา
ส่วนความคิดต่างมันเกิดขึ้นได้
แต่อย่าใช้อารมณ์นะครับ
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์กันซะหน่อย
โดยเฉพาะการที่นักข่าวถามอีกประเด็นหนึ่ง
ก็คือการจับตามองการชุมนุมวันนี้

ผลเอกประวิทย์เป็นห่วงการชุมนุมอย่างไรบ้าง
นะครับ เสียใจกับผู้ที่บาดเจ็บทุกคน ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ อยากให้ชุมนุมโดยสันติ วันนี้ก็ไปที่ราชประสงค์อีกค่ะท่านรองเรา ก็เหมือนกันนะครับก็อยากให้ชุมนุมโดยสันติ นะครับ ท่านรองครับมีการแสดงความเป็นห่วงกรณีของผู้ชุมนุมสองกลุ่มต้องเผชิญหน้า ก็ผมก็เป็นห่วงอยู่แล้วนะครับไม่อยากให้ ก็อยากฝากเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมด้วย

นะครับไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามให้เจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้มีการใช้อาวุธอะไรนะครับ

ผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรนัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในวันนี้

แล้วก็เมื่อถามกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกต
หรือตอนนี้คือทั้งโลกโซเชียลเลยหรือ
รวมถึงทางนักกฎหมายนักสิทธิมนุษยชน

ปล่อยให้ผู้ชุมนุมสองฝ่ายปะทะกัน
เจอม็อบทั้งที่อยู่ในจุดเสี่ยง
แต่เจ้าหน้าที่ทำไมถึงไม่ดูแลควบคุมในจุดนั้น

พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็ดูแล
แต่ผู้ชุมนุมมีหลายฝ่ายหลายข้างหลายด้าน
และไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ